ทีนี้มาดูเรื่องของเพื่อนดีมีค่าที่สุดนะคะ
จากมนุษย์อย่างเราจะต้องการเพื่อนดีแล้ว
หนูเขาก็ต้องการเพื่อนดีเหมือนกันนะคะ

ใช่ค่ะหนูที่วิ่งอยู่ตามท้องถนนที่เราเห็นตัวสีเทาๆเนี่ยค่ะ
เจ้าหนูตัวนี้เป็นหนูสิงคโปร์
ถูกรถชนเพื่อนเข้ามาช่วยชีวิตค่ะเอาช่วยยังไงดูค่ะ

ว่า หน้าของพี่ปิงอะชัดกว่า มึงมันเรียกเพื่อนด้วย สงสาร。 我全国 分

Want to save the friend. เฮ้ยสงสารมันน่ะเฮ้ย Oh, so sad.
สงสารว่ะ
เดี๋ยวสิงคโปร์ยังไงทำไมได้ยินเสียงคนไทยพูด

คนไทยไปเที่ยวสิงคโปร์

เฮ้ย มันปั๊มหัวใจกันจริงๆเหรอ คือ
เอาให้ดูเนี่ยเหมือนไหมภาพนี้ค่ะเหมือนไหม
แล้วพอปลุกเพื่อนไม่ได้ลากเพื่อนทีนี้
เฮ้ยพร้อมกันเลยอะ
มันเป็นภาพที่แบบว่าเออไม่คิดว่าหนูมันจะทำแบบนี้เนอะ
ลากเข้าข้างทางลักษณะเหมือนพยายามช่วยชีวิตเพื่อน
เอาเขาบอกเดี๋ยวมีอีกคลิปนะเอาดูอีกคลิปหนึ่ง
หน่อยค่ะ นี่พี่ปิงมันเพิ่งช่วยกันเมื่อกี้
เหยียบนะคะคุณผู้ชมไม่ได้เหยียบค่ะ
นี่เราสามคนนั่งลุ้นว่ารถแท็กซี่จะเหยียบมันหรือเปล่า
เข้าไปอยู่กลางคันพอดีเลยระหว่างล้อแต่

ตัวที่ช่วยก็ตายเหรอ เอ้า ตายด้วย
คือภาพคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปที่เพื่อนถูกรถชนก่อน

แต่ภาพนี้น่าจะถูกชนไปแล้วทั้งสองตัวเลย
ชนซ้ำตายทั้งคู่ใช่
เพราะว่าอยู่กลางถนนไงคะลากเพื่อนไปก็ลากไม่ได้
สองคลิปเนี่ยให้ดูกันเลยนะคะ
ว่าทุกชีวิตเขาก็รักชีวิตเหมือนกันนะ
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่เขารักชีวิตหมดนะคะ

เราไม่ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขามีมิตรภาพระหว่างกันได้ด้วย

กับภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ตอนที่ ตายด้วยกันทั้งคู่นี่แบบ อืม

นะฮะเอาหนูมันก็มีหัวจิตหัวใจมีชีวิตเหมือนกันนะ